ส่วนเรื่องราวของผลการแข่งขันกีฬาในประเภทอื่นนะครับ

อเล็กบอลชายแล้วก็หญิงก็สามารถทำได้ตามเป้าหมาย
ก็คือการผ่านเข้าชิงชนะเลิศครับ
คือผู้หญิงเนี่ยเป้าหมายในการคว้าเหรียญทองเนี่ยไม่ยากนะ
ผู้ชายนี่ก็ลุ้นกันเหนื่อยเลยนะครับ
เกมในรอบรองนะครับ ทีมไทยเจอกับฟิลิปปินส์นะครับ
เล็กบอลหญิงก็เจอกันมาในชิงแชมป์เอเชียล่าสุด
ไทยชนะไปสามเซตรวดครั้งนี้ก็เช่นกันนะครับ

ไทยจะเจอกับอินโดนีเซียนะครับวอเล็กบอลหญิงนะครับ
เวลา สิบห้านาฬิกาตามเวลาไทย
หลังเกมนุสราต้อมคำแล้วก็วิลาวันอภิญญาพงศ์ก็บอกนะครับ
เจ้าภาพจัดตารางให้สาวไทยซ้อมค่ำแล้วก็แข่งช่วงเช้า
แต่ว่าไม่มีปัญหาสำหรับการคว้าเหรียญทองของวอเล็กบอลหญิงไทยแน่นอนครับ
แอบบ่นนิดนึงเจ้าภาพจัดให้ซ้อมค่ำมากเมื่อวานใช่
คือเราซ้อมเลิกกว่าจะกลับถึงโรงแรมก็สองทุ่ม
แล้วก็แข่งคู่แรกเจ็ดโมงก็ต้องกินข้าวออกมาแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยก็ยังงงอยู่คนที่แข่งคู่สุดท้ายวันนี้
ได้ไปซ้อมก่อนเราแต่เราแข่งคู่แรกได้ไปซ้อมคู่ทีมสุดท้าย
บนบนแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะทุกคนก็เป็นมืออาชีพ
ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีแต่อาจจะแบบสตาร์ทช้านิดนึงแค่นั้นเอง

แมชนี้นักตบลูกยางหนุ่มไทยเอาชนะสุดมันเลยนะครับ

แล้วก็ยี่สิบสิบแปดนะครับ
แก้ตัวหลังจากที่แพ้เวียดนามในศึกชิงแชมป์เอเชีย
ในรอบจัดอันดับเก้าถึงสิบสองค่ะที่รอบชิง

พร้อมกับความหวังในการคว้าแชมป์ซีเกม

ไปที่เทนนิสครับชิงสามเหรียญทองประเภทหญิงเดี่ยวครับ

แมชนี้รักษิกาเอาชนะไปได้แบบสบายเลยครับ

หลังจากเคยได้เหรียญทองประเภททีมหญิงในซีเกม

ประเภทชายเดี่ยวกันบ้างรอบชิงชนะเลิศครับ
จิรัตนวัฒนสิริสมบูรณ์นักขวดดาวรุ่งวัยยี่สิบเอ็ดปี

ก็ต้านทานความเก่าของทางคิสเตอร์เฟอร์รังกัสนะครับ
มือวางอันดับสองของรายการจากอินโดนีเซียไม่ไหว
แพ้ไปศูนย์ต่อสองเซตสี่ต่อหกทั้งสองเซต

สรุปผลงานของทีมเทนนิสไทยนะครับในซีเกม
ได้มาสี่เหรียญทองสองเหรียญเงินและสามเหรียญทองแดงครับ

สุธาสินีสเวตบุตรนันทนาคำวง
อรวรรณภารนังธมนต์วันเขตเขื่อน
และจินนิพาสเวตบุตรนะครับน้องสาวของสุธาสินี
ก็ต้านทานความยอดเยี่ยมของสิงคโปร์

แพ้ไปขาดลอยศูนย์ต่อสามคู่ได้เพียงแค่เหรียญเงิน

เก็บเพิ่มนะครับแปดเหรียญทองจากเวคบอร์ดชาย
เทนนิสหญิงเดี่ยวแล้วก็คู่ผสมเทควันโด

แล้วก็มีคว่างจากหญิงรวมถึงกอล์ฟทีมหญิง
แล้วก็สี่คูณสี่ร้อยเมตรชาย

เสียเจ้าเหรียญทองให้กับเวียดนามเป็นครั้งแรก
ในรอบสิบแปดปีหลังจากที่ครองเจ้าเหรียญทองมาเก้าสมัยติด
นะครับในกีฬากรีธานะครับ